เพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะมีผู้ชายนะอยู่แถวบ้านเนี่ยนะคุณป้าเจ้าของบ้านบอกว่า สี่ห้า ปีแล้วขี่จักรยาน
ของป้าเนี่ยส่งเรด้าส่งคลื่นกระแสจิตไปรบกวนเขา
นี่อันนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขามีกล้องวงจรปิดนี่คือจิ๊บนะฮะ
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองปี
ขี่รถมาหน้าบ้านของคุณป้าบุษลิน
คุณป้าเจ้าของบ้านอายุเจ็ดสิบแล้ว
นี่ตะโกนด่าเครื่องอะไรเข้าไปในบ้าน

จิ๊บเนี่ยเขาก่อกวนอย่างนี้มาห้าปีได้แล้วนะครับ
ซึ่งยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องอะไรกับจิ๊บมาก่อน

ก่อเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยหยุด
บ้านของป้าเนี่ยส่งคลื่นสัญญาณเรด้าไปรบกวนเขา
นี่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็เลยไปขอความช่วยเหลือ
จากเพจสายใหม่ต้องรอดวันนี้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

สอนอสายไหมด้วยลงพื้นที่ไปที่บ้าน

คุณป้ายืนยันเหมือนเดิมว่าไม่เคยมีเรื่องกับจิ๊บเลยนะฮะ

ครั้งแรกเนี่ยปลายปี๒๕๕
จิ๊บมาตะโกนด่าอยู่หลังบ้านป๊า

กล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังบ้านมีหมด

ครั้งที่สองมีนาคมหกสามจิ๊บขี่รถมากวน
นะวนมาด่าทั้งกลางวันและกลางคืน
ครั้งที่สาม หกพฤษภาคมหกสาม
นี่จิ๊บนี่ปีนกำแพงบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็เอาขวดเบียร์เนี่ยปลาใส่หลังบ้าน
ต่อมาเนี่ยยี่สิบพฤษภาคมหก๓

จิ๊บขี่รถมาแล้วเอาแมวใส่ถุงมาแขวนไว้หน้าบ้าน

เดี๋ยวจิ๊บเขาจะมีคำตอบว่าทำไมต้องเอาแมวมาแขวนที่หน้าบ้านของป้า
ครั้งที่ห้า ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสาม
จิ๊บขี่รถมาเอาใบกระท่อมมาแขวนไว้หน้าบ้านป้าอีก
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้สิบสี่มิถุนายน
ขี่รถมาเอาขวดมาปลาใส่บ้าน
ทุกครั้งจะประกอบด้วยการตะโกนด่านะ
คุณป้าบุษลินก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการให้หน่อย
เพราะว่าคนในบ้านของคุณป้าเนี่ยเสียสุขภาพจิตหมดแล้ว
แล้วนี่จิ๊บเขายังมาอ้างกับตำรวจนะ
ว่าบ้านป้าเนี่ยส่งเรด้าไปรบกวนบ้านเขา
ป้าบอกป้าฟังแล้วป้าท้อ
คือถ้าเกิดว่าจิ๊บเขาป่วยเนี่ยญาติญาติก็ควรพาไปรักษา

ก็เขาด่าอย่างนี้แหละทุกครั้งด่าอย่างนี้แหละด่าหยาบอย่างนี้แหละ
คือเขามองว่าเราเป็นคู่อริแบบผิดตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้อีกเพราะป้าก็ไม่เคยไปบ้านเขา

ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
รำคาญแล้วก็อะไรอะมัน
มันเป็นการก่อกวนเนอะอย่างนี้ก่อกวนรบกวน

คือตัวป้าตัวลุงไม่เป็นอะไรค่ะ
แต่เมื่อวานเนี่ยเข้ามาโยนขวดแค่นั้นแหละ
นี่ค่ะคือโยนข้าวโยนของ

ใช่ไหมฮะไหนจะความหวาดกลัวอีก
คือที่บ้านเนี่ยเขาเคยแจ้งตำรวจบ้านของคุณป้าเนี่ย
แต่มันก็เหมือนกับหลายเหตุการณ์

พอว่าไปตักเตือนมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะ
ตำรวจสอนอสายไหมกับทีมสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
วันนี้ก็เลยไปที่บ้านของจิ๊บนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ห่างจากบ้านของคุณป้าบุษลินที่ก่อเหตุแค่สองร้อยเมตรนะฮะ

ห่างกันนิดเดียวนี่
ไปถึงก็เจอจิ๊บอยู่ที่บ้านอะ
ตำรวจก็ต้องเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งนาน

ได้คุยกับป้าของจิ๊บนะฮะ

เขามาบ่นว่าบ้านของป้าบุษลินบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ส่งคลื่นเรด้ามากวนสมองของเขา

ป้าบอกป้าก็เตือนนะ

ยืนยันว่าหลานชายไม่เคยมีปัญหากับบ้านหลังนั้น

นี่ป้าบอกสงสัยจะเกี่ยวกับใบกระท่อมหรือเปล่า
จิ๊บ จิ๊บไปเจอใบกระท่อมเข้าไปหรือเปล่า

เคยเอาไปแขวนหน้าบ้านของป้าบุษลินด้วย
หรือไม่อาจจะเป็นยาเสพติดอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า
ของจิ๊บบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

แกมีประวัติเป็นผู้ป่วย
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ออกจากบ้านหลังนั้นแล้วเขาจะไม่ไปรบกวนอีก

บอกว่าตำรวจก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะฮะ
ทุกครั้งที่ได้รับแจ้งเนี่ยก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบทุกครั้ง
แล้วก็มาหาจิ๊บทุกครั้งจิ๊บก็รับปากว่าจะไม่ก่อเหตุอีก
แต่ก็ทำอีกทุกครั้งสาเหตุเนี่ยในจิ๊บเนี่ยบอกกับตำรวจ
บอกว่าบ้านของป้าบุษลินเนี่ย มีทหารอยู่สามนาย
แล้วในบ้านมีเครื่องติดสัญญาณเรด้าซึ่งมันส่งสัญญาณมารบกวนเขา
แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยบ้านของป้าบุษลินเนี่ย
ให้แมวเนี่ยมีแมวเป็นสายสืบ ส่งคลื่นเรด้าเนี่ยมารบกวนสมอง
เขาก็เลยต้องเอาแมวเนี่ยไปคืนฮะ ที่เอาแมวไปแขวนเนี่ยคือ
แมวนี่คือสายสืบต้องเอาไปคืนนะ
แล้วที่วนมาตะโกนด่าอยู่เรื่อยก็อยากจะให้หยุดส่งคลื่นเรด้า
ถ้าตำรวจเอาเครื่องส่งเรด้าออกจากบ้านหลังนั้นไปได้

ตำรวจบอกโอ้โหคือไปตรวจสอบแล้วเนี่ย
ไม่มีประวัติเรื่องอาการป่วยทางจิตอะไรนะฮะ
แต่จิ๊บมีประวัติเคยถูกจับเรื่องใบกระท่อม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้ได้ตัวจิ๊บก่อน
นี่วันนี้ไปเรียกทั้งวันเขาไม่ยอมออกมาจากบ้าน
ต้องไปตรวจสอบเรื่องของอาการหลอนจากยาเสพติดหรือเปล่า

ถ้ามีการเสพยาเสพติดค้นบ้านอะไรพวกนี้เนี่ย
แล้วเจอก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

เอาแมวใส่ถุงไปแขวนคืนงงมาก

แมวคงอะไรเกี่ยวอะไรกับเราเนี่ย